คุณผู้ชมเวลาไปกินข้าวกินบุฟเฟ่กินหมูกระทะอะไรแล้วบางทีรู้สึกเคืองๆเจ็บๆคอเนี่ย
อย่าปล่อยผ่านนะคะอาจจะเป็นเหมือนลูกค้ารายนี้ก็ได้กินกินไปเหมือนมีอะไรแทงคอ
หมูมันก็น่าจะนิ่มมันก็ไม่น่าจะเจ็บนี่นะไปหาหมอหมอส่องกล้องก็หาไม่เจอ
สุดท้ายเอ็กซาเรย์เจอสิ่งนี้ ดูออกไหมคะคืออะไร อะไรอะ

เส้นฝอยขัดหม้อแทงคอต้องผ่าออกอะค่ะ
ภาพนี้ถูกโพสต์อยู่ในเฟซบุ๊คของนายแพทย์อารักษ์วงวรชาติ
อำนวยการโรงพยาบาลศรีชนที่โคราชนะคะ
เป็นเศษฝอยขัดหม้อที่ถูกคีบออกมาจากคอผู้ป่วย
เส้นเหล็กฝอยขัดหม้อนี้เนี่ยยาวแค่สิบสี่จุดสี่หกมิลลิเมตรนะคะ
ก็คือ หนึ่งจุดสี่ เซนเท่านั้นเอง
ไม่ใหญ่แต่อันตรายมากถึงขั้นต้องเข้าห้องผ่าตัดฉุกเฉิน
แล้วก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษคีบไอ้เส้นฝอยขัดหม้อนี่นี่เห็นไหม
เส้นเล็กเนี่ยแต่สร้างผลกระทบผลเสียมากมายมหาศาลจริง
คุณหมออารักษ์บอกว่าเคสนี้เนี่ยคือมีผู้ป่วยคนนึงเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปีมาหาหมอ
บอกว่าไปกินหมูกระทะมาระหว่างที่กินเนี่ยก็กินแบบอร่อยเลยนะกำลังเพลินก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรอันนี้คือคุณหมอนะคะ
ทีนี้มารู้สึกตัวอีกทีตอนจะจ่ายเงินรู้สึกมันเจ็บเจ็บคอเวลากลืนน้ำลายยังไงไม่รู้
ก็ลองดื่มน้ำตามเข้าไปเอาเจ็บหนักกว่าเดิมอีกเลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะกินหมูกระทะมันไม่น่ามีกล้างปลาเนอะ
ลักษณะมันคล้ายๆเหมือนก้างปลาจะทิ่มคอแต่มันไม่มีปลาจะมีก้างได้ยังไงเนื้อหมูก็ไม่ได้ติดกระดูก
พอผ่านไปก็ยิ่งเจ็บมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งโดยเฉพาะเวลากลืนน้ำลายค่ะ ยิ่งเจ็บหนักเลย เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลสิชล เข้ารับการรักษาที่ห้องฉุกเฉิน
หมอส่องกล้องลงลำคอเลยนะคะไม่เจอ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอดูซ้ายดูขวายังไงก็ไม่เจอ แต่เขาบอกมันเจ็บอะหมอมันยังอยู่มันยังอยู่แน่ๆมันต้องมีอะไรอยู่ในนั้น เลยต้องไปเอ็กซเรย์ ครับ อ่า
คือต้องส่องกล้องชนิดพิเศษและดมยาสลบเลยนะ ล่าสุดอาการเขาก็ดีขึ้นแล้วเพราะว่าเอาไอ้เจ้าฝอยขัดหม้อนี่ออกมาได้แล้วค่ะ
ปกติแล้วมันไม่ได้มีชิ้นส่วนที่ยาวมาก แล้วก็ไม่เกิดการทิ่มแทงอยู่ในช่วงลำคอเนี่ยมันก็หลุดไปในกระเพาะ แล้วก็ขับถ่ายออกมาปกติได้นะครับ
แต่เกิดว่าใน ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยอาจจะมีความยาวค่อนข้างมากนิดหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ
แล้วก็เวลากลืนเข้าไปเนี่ยมันก็ไปทิ่มแทงอยู่ในลำคอในส่วนที่สำคัญพอดีในหลืบในหลืบที่แรกๆกล่องเสียงนะครับ
หลังจากที่คุณหมออารักษ์โพสต์เรื่องนี้ไปนะคะ ชาวเน็ตก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเพียบเลย
บางคนบอกนี่มันเป็นชิ้นส่วนเล็กที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะ
อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะมันเป็นของมีคม
คุณหมอบอกว่าเวลาล้างภาชนะต่างๆจานชามถ้วยอะไรเนี่ยตรวจสอบให้ดีว่ามันไม่เหลือสิ่งแปลกปลอมตกค้างแล้วจริงๆ
เวลากินเข้าใจแหละว่าหิวแต่มันก็ต้องดูแลด้วย
ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ สังเกตให้ดีครับ
รู้สึกผิดปกติเมื่อไหร่ต้องรีบไปหาหมอห้ามปล่อยทิ้งไว้
เพราะว่าเคสนี้คุณหมอบอกเลยว่าดีนะเขารีบมาหาหมอ

เพราะถ้าปล่อยนานกว่านี้มันอาจจะติดเชื้อถ้าติดเชื้อนี่เรื่องใหญ่
อืม คือต้องชมความใส่ใจของคุณหมอด้วยนะ

บางทีหาไม่เจอก็เดี๋ยวกลับไปดูอาการก่อนก็มีนะ
เคยเจอกล้างปลาติดคอหมอส่องแล้วไม่เจอ
หมอเลยบอกว่าให้กลับบ้านแต่กล้างเนี่ยเวลานอนเนี่ยไหลลงซ้ายทีขวาทีอย่างเงี้ย